ปิดตำนานซีอุยคือก่อนหน้านี้มันมีแคมเปญออกมา
เรียกร้องให้คืนความยุติธรรมให้กับซีอุยนะคะ
ซีอุยเนี่ยได้สมยานามว่าเป็นมนุษย์กินคนนะคะ
หลังจากที่เขาได้รับโทษในปี สองพันห้าร้อย
ก็คือฐานฆ่าคนตายเด็กชายที่จังหวัดระยอง
หลังจากนั้นเขาก็ถูกโทษประหาร
แล้วเขาก็เสียชีวิตศพของเขามาถูกจัดแสดง
ในส่วนโชว์นิทัศกาลของโรงพยาบาลศิริราช
ทีนี้มีคนบางกลุ่มบอกว่ามันก็มีหลักฐานต่างนะ
ที่มันชี้ชัดแล้วว่าซีอุยไม่ได้เป็นมนุษย์กินคน
ไม่ได้ไปล้วงตับควักไส้ควักหัวใจของเด็กมากินนะคะ
กลุ่มเหล่านี้เรียกร้องให้เอาร่างซีอุยไปประกอบพิธี
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางราชธรรมนะคะ
มีกำหนดการพิธีชะปนกิจศพซีอุยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเริ่มประกอบพิธีในวันนี้แหละนะคะสิบสามนาฬิกาบ่ายโมงตรงทีนี้
สำหรับซีอุยนี่เราขึ้นกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะ
สำหรับซีอุยเนี่ยจริงแล้วเขามีความผูกพันกับชาวทัพสแก่ที่ประจวบนะคะ
แล้วชาวทัพสแก่เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะมามาร่วมในพิธีด้วย
เนื่องจากว่าซีอุยเนี่ยเคยอยู่ที่นั่นนานหลายปีไปอยู่ที่นั่น
ไปรับจ้างปลูกผักถังย่าอยู่ที่นั่นคุ้นเคยกับชาวทัพสแก่เป็นอย่างดี
หนึ่งในนั้นก็คือคุณมาเรียเผ่าประธานอายุสี่สิบแปดปี
เป็นกำนันตำบลทัพสแก่นะคะบอกว่าคือก็ไม่ได้ทันหรอกนะคะ
แต่ว่าก็ตั้งใจว่าจะไปร่วมในฐานะตัวแทนชาวบ้านเพื่อไว้อาลัยซีอุยเป็นครั้งสุดท้าย
ทีนี้คุณผู้ชมจากประวัติซีอุยเนี่ยซีอุยเนี่ยคือเป็นชาวจีนสัวเถานะคะ
เป็นชาวจีนเกิดที่สัวเถาในปีสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่
แล้วก็เขาก็ไปรบสงครามพอรบเสร็จปุ๊บทีนี้เขาเป็นคนเดียวที่รอด
แล้วเขาก็ไม่มีอะไรกินก็เลยเกิดตำนานซีอุยขึ้นมาว่าซีอุยนี่แหละ
เอามีดกรีดศพเพื่อนทหารแล้วก็กินตับกินอะไรแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นซีอุยก็มาจากเมืองจีนมาขึ้นที่ท่าเรือคลองเตย
แล้วก็ไปที่ทัพสแก่ประจวบไปประกอบอาชีพรับจ้างปลูกผัก
ระเวนไปตามจังหวัดต่างแล้วไปต้องคดีที่จังหวัดระยองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาด้วย
มาร่วมพิธีในวันนี้ก็คือนายทองพันธ์ชูรส
อายุ แปดสิบสอง ปีเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทับสแก่
ค่ะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเติบโตมาในยุคซีอุยนะคะ
เติบโตมาในยุคที่ซีอุยยังอยู่ที่ทัพสแก่
สมัยเด็กเขากลัวซีอุยเหมือนกับที่เด็กคนอื่นกลัว
เพราะพ่อแม่จะขู่ทุกครั้งสนใช่ไหมสนใช่ไหม
เดี๋ยวระวังซีอุยมากินตับเพราะฉะนั้นคำเหล่านี้ลบไปได้เลย
ตอนนี้เราคืนความยุติธรรมให้กับซีอุยแล้วนะคะ
ส่วนที่กรมราชธรรมจะนำร่างซีอุยมาชาปนกิจนั้นนะคะ
คุณทองพันธ์บอกว่าชาวทัพสแก่ทุกคนรู้สึกยินดี
เพราะว่าที่ผ่านมาชาวทัพสแก่ก็พยายามนะ
ผลักดันเรียกร้องให้คืนความบริสุทธิ์ยุติธรรมให้กับซีอุยมานานแล้ว
มานานแล้วจนกระทั่งวันนี้ซีอุยได้รับการปลดปล่อยแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นความสำเร็จของชาวบ้าน และหากมีการดำเนินการทางศาสนาเสร็จสิ้นแล้ว
ตัวแทนชาวบ้านบอกว่าจะไปเจรจากับทางกรมราชธรรมหรือสับปะเหลอของวัด
เพื่อขอนำอัฐิของซีอุยไปเก็บรักษาไว้ที่วัดทัพสแก่
เนื่องจากว่าซีอุยไม่มีญาติไง มาจากซัวเถาของจีนไง อืม นะฮะรุ่น
รุ่นผมก็ยังทันนะ ตอนเด็กก็ผู้ใหญ่ชอบมา ขู่นะ ใช่รุ่นเรายัง ทัน อ่า
ถ้าเกิดดื้อจะให้ซีอุยมากินตับนะแล้วก็จะฝังใจว่าเขาเป็นมนุษย์กินคน
ตอนนี้ขู่แบบนี้ไม่ได้นะคะใครพูดแบบนี้มาบอกไปเลยไม่มีไม่ใช่
เขาได้ความยุติธรรมคืนไปว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
และศพก็จะถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ